ติดป้ายโฆษณากลับหัวกลับหาง

คือป้ายใหญ่มากไม่ใช่ป้ายเล็กไง
เป็นป้ายโฆษณางานตรุษจีนค่ะไปดูภาพกันหน่อย

โพสต์ภาพนี้ค่ะเป็นภาพการประชาสัมพันธ์งานเทศกาลตรุษจีน
ปักอยู่บริเวณเกาะกลางถนนสุขุมวิทขาเข้าเส้นนาเกลือ
เยื้องกับสถานีตำรวจทางหลวงพัทยา
ภาพนี้มันดึงดูดจริงคุณรัชพร

บอกว่าหัวเราะหนักมาก
เขาบอกว่าสงสัยจะต้องตีรังกาอ่าน

คือต้องเป็นคนที่ออกกำลังกายมากแล้วหกสูงเอา

เขาอาจจะไม่เข้าใจภาษาอังกฤษหรือเปล่า

แต่รูปภาพก็ดูจากการจัดเรียงเนอะ

คนที่ติดตั้งป้ายแก้ไขให้ถูกต้องเรียบร้อยแล้วค่ะ
แต่ชาวเน็ตบอกว่าไม่ทันขำไปแล้ว
ขำไปแล้วจริง ขำไปแล้วจริงไม่ทันนะคะ
คนก็บอกว่าเอ๊ะหรือยังไงหรือว่าเป็นเป็นมุกเขาหรือเปล่า
เป็นกลยุทธวิธีในการประชาสัมพันธ์หรือเปล่า

ถ้าไม่ติดกลับหัวไม่ออกไม่ได้ออกเช้าข่าวชัดโซเชียลนะ

ถูกไหม แล้ว ค่อยกลับ หัวอีกทีนึงก็ได้เพราะว่าเชื่อว่าต้องมีหลายคนพยายามอ่านว่าโลกโซเชี ยลในอะไร

ถ้าคุณตั้งใจติดกลับหัวเพื่อให้เป็นกระแสแล้วก็ดัง
คุณเก่งมากค่ะ คุณเก่งมากค่ะ ยินดีด้วยคุณ ประสบความ สำเร็จ